หยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังโอ้โหรับรองเลยมีเรื่องเล่ามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยนะครับสายกินสายเที่ยวห้ามพลาดสายคลิปก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันเพราะมีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูกันเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์แรกเหตุการณ์แรกต้องบอกโอ้โห
รถยนต์ชนกันเจ็ดคันรวด
และที่สำคัญคันต้นเหตุเนี่ยนะฮะ
คนขับนั่งอยู่ในรถไม่ไปไหน

และแป๊บหนึ่งพยายามที่จะเร่งเครื่องหนี
ปรากฏว่าตำรวจต้องยิงล้อสกัดไว้แบบนี้นะครับ

เหตุการณ์แรกที่เอามาฝากกันนั้นเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เป็นเหตุระทึกบนท้องถนนกลางเมือง
ข้างโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
เมื่อรถเก๋งสีแดงไปชนท้ายรถเก๋งสีเทา
แต่เหตุการณ์ประทึกจริงเกิดขึ้นหลังจากนั้น
จะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมชมแบบเต็มๆกันก่อนนะครับ
มีคนเข้าไปล้อมรถเพื่อสกัดเพื่อเรียกให้เจ้าของรถคันสีแดงเนี่ย
ลงมาพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหาย
แต่ปรากฏว่าเจ้าของรถเก๋งสีแดงไม่ยอมลงมานั่งนิ่งอยู่ในรถครับ
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะมาเคาะกระจกพูดคุยก็ตาม
แต่แล้วสักพักเดียวนะฮะรถเก๋งคันสีแดงคันนี้ก็เร่งเครื่องครับ
ฝ่าสี่แยกจะตรงไปเลยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องวิ่งตาม
และที่ระทึกมากๆคือใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงใส่ล้อรถจนสามารถหยุดรถไว้ได้
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ปืนยิงโอ้โหคนแถวนั้นร้องกันลั่นเพราะความตกอกตกใจนะครับ
เหตุการณ์ต่อมาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็วิ่งมาประกบรถทั้งฝั่งประตูซ้ายและขวา
เพราะไม่แน่ใจว่าในรถเนี่ยเป็นคนร้ายที่มีอาวุธพร้อมต่อสู้หรือเปล่านะครับ
แต่สุดท้ายไม่มีเหตุการณ์รุนแรงไปมากกว่านี้ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าคนขับมีอาการลมชักจนเหยียบคันเร่ง
พอรถกู้ภัยมาถึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ภายหลังเหตุการณ์นี้นะครับทางญาติของคนขับรถเก๋งสีแดงเนี่ยก็ออกมาให้ข่าวครับ
บอกว่าคนขับรถเก๋งคันสีแดงเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคลมชักเป็นโรคประจำตัวนะฮะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอาการโรคกำเริบครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจับจ้องมองจอเลยเพราะอาจจะมองไม่ทันด้วยซ้ำว่ารถคันข้างหลังเนี่ยมาชนรถคันข้างหน้าที่เขาจอดติดไฟแดงได้อย่างไร
แต่เหตุการณ์นี้มีคำถามว่าโอ้โหคนที่ขับรถมาชนท้ายรถคนอื่นเขาเนี่ยแค่ลงมาดูเหรอเพราะท้ายที่สุดขับรถหลบหนีไปนะครับ
เหตุระทึกบนท้องถนนอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ฮะเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกเทคโนโลยีปทุมธานีนะครับฝั่งขากลับมุ่งหน้าไปยังรังสิตปทุมธานีคุณผู้ชมเห็นรถที่เขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ไหมครับ

แต่ปรากฏว่าเจ้าของร้านอาหารเวลาทำอาหารเสร็จแล้วก็โทรไปตาม
โอ้โหตัดสายทิ้งติดต่อไม่ได้ราวๆยี่สิบนาทีกว่าที่จะติดต่อได้
และกว่าจะมารับเจ้าของร้านอาหารก็เลยโวยวายแล้วครับ
ที่เป็นผู้หญิงโวยวายบอกว่าโอ้โหทำไมมาช้าแบบนี้
ถ้ามาช้าแบบนี้อาหารที่จะไปส่งลูกค้ามันก็เย็นพอดี
และหลังจากนั้นมีปากเสียงกันครับและท้ายที่สุดก็เห็นแล้วฮะว่า
รายเดอร์หนุ่มคนนี้ไม่พอใจทั้งต่อยหน้าตบบ้องหูบีบคอเจ้าของร้านอาหาร
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับส่วนเพื่อนเจ้าของร้านอาหารก็พยายามที่จะมาห้ามปราม
ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่รอปภก็เข้ามาช่วยเคลียร์ไว้ได้นะครับ เหตุการณ์นี้ไปจบกันที่โรงพักนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าของร้านอาหารเนี่ยก็เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะครับส่วนไรเดอร์เองนะฮะก็ไปพบพนักงานสอบสวนแต่เขาอ้างแบบนี้ครับ
บอกว่าเจ้าของร้านอาหารมาด่าเขาหยาบคล้ายจนเขาของขึ้นอารมณ์ขึ้น
ก็เลยทนไม่ไหวต้องลงมือแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้บ้างต้องบอกว่ามันระทึกจริงนะ
เหมือนกับว่าคุณผู้ชมกำลังนั่งอยู่ในรถเก๋งคันนี้
รถเก๋งคันนี้นะฮะคนขับคนนั่งผู้โดยสารกำลังคุยกันเพลิน
ขับขึ้นเขาค้อที่เพชรบูรณ์ปรากฏเกิดเหตุการณ์ขึ้นตรงหน้า
แบบที่คุณผู้ชมจะได้ดูครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหมันระทึกจริง
และสิ่งที่มีคำถามก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์ตกเหวลงไปเสียชีวิตหรือไม่
อันนี้คือแหกโค้งลงมาเป็นเส้นทางลงจากเขาไปชนเหล็กกั้นข้างทาง
แล้วคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยกระโดดลงมาได้ทันแต่คนขับเนี่ยนะครับ
กระเด็นพุ่งข้ามเหล็กกั้นเส้นทาง
เห็นเนี่ยคือเหมือนลักษณะเป็นเหวเลย
เพราะว่าเจ้าของคลิปเขาก็รีบจอดรถ
ลงไปดูแล้วครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ

เรามองว่าเหมือนเหวเนี่ยตรงนั้นยังไม่ถึงเหวครับ

เขาบอกว่าเกิดจากสายเบรกที่มันขาด
เพราะว่าเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยโอ้โหโชคดีมาก
เป็นช่างอธิบายไว้แบบนี้ครับบอกว่า
สายเบรกของรถจักรยานยนต์คันนี้ขาด
แล้วก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่ของแท้
เป็นรถที่เอาไปแต่งเบรกมา
ของที่เป็นอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณภาพนะครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
มีรถยนต์คันหนึ่งขับเข้าอู่

พี่ไอคอนโซลด้านหน้าเนี่ย
มันบวมเป่งปูดยังไงไม่รู้
พี่ลองแกะคอนโซลดูหน่อยว่าจะซ่อมอะไรได้บ้าง
ปรากฏว่าช่างไปรื้อคอนโซลด้านหน้า
แล้วเจอเจ้าตัวยักษ์ตัวนี้ฮะ ไปออกไปออกไปสิ หัวที่มันติดข้อนี้ กดออกไปกดออกไปออกไป ข้ามมีใคร

มันมุดเข้าไปอยู่ในคอนโซลหน้ารถได้อย่างไรนะฮะ
โอ้โหช่างซ่อมก็ตกอกตกใจแล้วครับ

เมื่อถูกงัดถูกแงะออกมาหมดแล้ว
วิทยุช่องแอร์ช่องใส่ของด้านหน้า

แล้วก็จะมาเจอเจ้าตัวนี้แหละครับ
เจ้าของคลิปก็เขียนแคปชั่นเอาไว้เลย
บอกว่าถึงกับต้องวางเครื่องมือมาช่วยน้องเลย

ก็ช่วยดึงงูตัวใหญ่นี้ออกมาแล้วครับ
สุดท้ายนะฮะเจ้างูก็หลุดจากคอนโซลหน้ารถ

รอการนำไปปล่อยตามระเบียบแล้วครับ
ส่วนเจ้างูตัวนี้มันไปหาที่ลงเหมือนกันครับ
เพื่อที่จะเอางูออกมาให้ได้
หลายคนสงสัยงูมันไปกดเงินหรือเปล่านะฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหกำลังมุดมุดแบบนี้เลยนะครับ
พี่ผู้ชายทั้งสองคนกำลังพยายามเอาเจ้างูตัวใหญ่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเกาะสมุยที่จังหวัดสุราชธานีนะครับ

คือช่วงนี้ที่สมุยก็มีฝนตกบ่อย
ก็เลยทำให้งูมันเลื้อยหนีฝนกัน
และบังเอิญที่ด้านหลังของธนาคารกรุงเทพสาขาบ้านบ่อผุดเป็นป่าละเมาะครับ
ก็เลยคาดว่าเจ้างูเนี่ยมันน่าจะเลื้อยมาจากป่าละเมาะ
เปิดช่องที่ทำให้สามารถที่จะมุดเข้าไปเพื่อจับงูได้
เสร็จครับใช้เวลากว่าสองชั่วโมงกว่าจะจับงูตัวนี้ออกมาได้
อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
เจ้าของห้องตื่นมาแต่เช้าพบว่าเหมือนเลือดเนี่ยเต็มห้องเลยนะคุณฮะ
ต้องเดินตามในห้องดูว่ามีศพอยู่ในห้องหรือเปล่านะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะสภาพห้องของเจ้าของคลิปที่ตื่นมาก็ตะลึงครับ
คราบสีแดงแบบนี้เพราะรอยเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
บอกโอ้โหสยดสยองอย่างกับหนังฆาตกรรมเลยนะฮะ
ทีนี้สงสัยก็ต้องตามหาว่าเอ๊ะรอยเลือดที่หยดเป็นทางไปเรื่อยเนี่ย
มันจะไปถึงไหนจะไปเจอศพใครหรือเปล่ามันหยดไปถึงอีกห้องหนึ่งนะครับ
และท้ายที่สุดเฉลยฮะนี่ครับฆาตกรสีผสมอาหาร
นั่นก็คือเจ้าแมวที่เลี้ยงไว้นั่นเองคือเจ้าแมวตัวน้อยเนี่ยนะฮะ
มันเอาขวดสีผสมอาหารมาเล่นจนเนื้อตัวของมันก็มอมแมมขนเป็นสีแดง
แล้วมันอาจจะวิ่งเล่นสนไปมาตามห้องต่างๆนะครับก็เลยกลายเป็นสีแดงเลอะเต็มพื้นห้องเลย
คุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมไปที่นี่หลายคนดูภาพแล้วคิดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
โอ้โหที่นี่มีน้ำผู้ธรรมชาติพุ่งขึ้นสูงสวยงามขนาดนี้หรือเปล่า
แต่จริงแล้วมันคืออะไร
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสุขุมวิทย
หน้าตลาดทองทิพย์ที่ชุมชนบ้านเตาถ่าน

ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวใหม่น้ำ
ธรรมชาติพุ่งสูงแบบนี้นะครับ
แต่ว่านี่ฮะท่อมันแตก

ทำให้น้ำมันพุ่งทะลักมาแบบนี้
คือเป็นช่วงเช้าเวลาที่หลายคน

ก็ได้เห็นภาพน้ำผู้ขนาดใหญ่ริมถนน
นี่ถ่ายไว้แต่ไกลก็ยังมองเห็นเลยนะครับ

คือท่อส่งน้ำปลาปลาริมถนน

ขับผ่านม่านน้ำไปช้า

ได้ล้างรถไปในตัวเพราะน้ำมันแรงเหลือเกินนะครับ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องรุดมาที่เกิดเหตุแล้วครับ
เพื่อมาซ่อมท่อขนาดใหญ่นี้นะฮะ

ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ไปเกือบทั้งวันเลยนะครับ

แต่อะไรมันก็ใหญ่ไปหมดทั้งงานเลยนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาดูความมหือมาของสิ่งที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูครับ
กลับเข้ามาติดตามรายการเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ

และแน่นอนนะครับมีงานหนึ่ง
เป็นงานบุญใหญ่ได้บุญเยอะ

ในงานเนี่ยโอ้โหใหญ่โตมโหลานจนยากเกินกว่าจะบรรยายแล้วนะฮะ
โอ้โหมหือมาใหญ่โตยากเกินกว่าที่จะบรรยายจริง
นี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยวฮะใหญ่ขนาดต้องเอาเสาเอารอกเนี่ย
ชักขึ้นเพื่อจะติดตั้งลงบนเตากันเลยทีเดียวนะครับ
และพอตั้งหม้อทำก๋วยเตี๋ยวได้เสร็จแล้ว
แหมมีคนที่จะไปทำก๋วยเตี๋ยว
เราก็นึกว่ายืนอยู่ข้างบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ

เป็นของร้านปฐุมทอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดังของสมุทรปราการครับ
คือเวลาทางวัดไหนมีงาน

มาทำก๋วยเตี๋ยวแจกชาวบ้านที่มาร่วมงานนะครับ
งานนี้เขาก็เลยมีการออกแบบระบบเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
แจกงานบุญที่คนเยอะจะเข้ามาร่วมงานนะครับ

คอยลำเลียงชามก๋วยเตี๋ยวไปตามจุดต่าง
เพื่อใส่เส้นใส่เครื่องใส่น้ำ
จนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยเสร็จสับ
ก็ส่งไปยังวงล้อที่หมุนด้วยมอเตอร์
ให้ชาวบ้านได้หยิบกันนะฮะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหหม้อใหญ่ขนาดนี้
สงสัยเวลาทำก๋วยเตี๋ยวทีเวลาจะลวกลูกชิ้นที

เยอะไม่เยอะให้คุณผู้ชมดูภาพสิครับ
โอ้โหลูกชิ้นเนี่ยเต็มไปหมดเลย

กินได้หลายคนมากนะครับ

มันก็ใหญ่โตมโหลานไปหมดเหมือนกันนะครับ
เอาล่ะพาสายกินไปกินกันต่อเลยนะครับ
คราวนี้ไปกินหมูสะเต๊ะ

เพราะเป็นหมูสะเต๊ะย่างบนใบตองครับ

ตอนเช้าที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมของกินสารพัด

แต่ที่เด็ดที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้วันนี้นะฮะ
ก็คือหมูสะเต๊ะย่างใบตองนั่นเองครับ

เปิดขายมานานกว่าสี่ปีแล้วนะครับ
เด็ดเคล็ดลับสำคัญของร้านก็คือ

มาวางรองหมูสะเต๊ะตอนที่อยู่บนเตาย่างนะครับ
พี่เขาบอกว่าเคล็ดลับนี้ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ได้กลิ่นหอมของใบตองแน่ๆ

ลอยฟุ้งขึ้นมาแล้วมาติดหมูสะเต๊ะ
ทีนี้เนื้อหมูสะเต๊ะก็จะสวยครับ
ไม่มีคราบของผงขี้เท่าด้วย

เพราะว่าต้องนำไปหมักกับน้ำกะทิ

ส่วนน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มแล้วก็อาจารย์เนี่ย
ทำเองครับเอาถั่วมากวน
เป็นน้ำจิ้มสดใหม่ทุกวัน

ไปเดินตลาดสดเทศบาลตอนเช้า
แล้วก็แวะชิมหมูสะเต๊ะย่างใบตอง

นั่งนี่บ้างฟอร์มูล่ามงค์

ติดใจต้องไปอีกแต่ถ้าคนไม่เคยนั่งอยากเชิญให้คุณผู้ชมไปที่แม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ
นี่ครับชาวบ้านที่นี่เป็นชาวมงค์ก็กำลังตื่นเต้นแล้วครับรอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็เตรียมนี่ฮะฟอร์มูล่ามงค์เนี่ยเอาไว้สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ
ฟอร์มูล่ามงค์เนี่ยหลายคนเนี่ยเคยเห็นแล้วนะฮะมันก็คือรถล้อเลื่อนไม้
แต่ทีนี้กลายเป็นสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวขับขี่ง่ายครับ
ส่วนใครที่อยากจะสนุกสนานแบบแอดเวนเจอร์แบบนี้ถ้าได้ไปแล้วต้องลองนะครับ
เพราะว่าคุณขึ้นไปบนดอยทางชาวบ้านเนี่ยเขาจะเตรียมรถล้อเลื่อนไม้
หรือว่าฟอร์มูล่ามงค์ไว้บนดอยเนี่ยแหละครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการปล่อยให้รถฟอร์มูล่ามงค์เนี่ย
ไหลลงมาตามเส้นทางลาดเชิงเขาระยะทางกว่าสามร้อยเมตร
ซึ่งระหว่างนั้นจะเป็นช่วงที่สนุกที่สุดนะครับเพราะคุณต้องบังคับรถลงมาเอง
แหมสนุกสนานอย่างที่เห็นแล้วครับถ้าคุณผู้ชมไม่เคยลองเนี่ย
คุณผู้ชมต้องไปจริงนะฮะที่อำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ
ส่วนใครที่ไปเชียงใหม่ก็ต้องไปสัมผัสอากาศหนาวและแน่นอนคุณไปดูทะเลหมอกบนดอยอินทนนท์นะครับ
ตอนนี้ดอยอินทนนท์เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
อุณหภูมินะฮะเลขตัวเดียวแล้วนะครับ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส
แต่ที่นี่ครับการจะไปท่องเที่ยวก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการพิเศษเพื่อป้องกันโควิดด้วย
ก็ต้องวางแผนกันดีในการท่องเที่ยวครับ
รีบไปลงทะเบียนจองท่องเที่ยวที่ดอยอินถนนไว้ก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าเขามีการจำกัดนักท่องเที่ยวแต่ละจุดให้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนต่อช่วงเวลานะครับ
เที่ยวยังไม่ทันจุใจเลยหมดเวลาของรายการซะแล้วนะครับ
ไปขึ้นเขาพระยาเดินทงที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะครับ
ซึ่งที่นี่เขาได้ฉายาว่าเป็นถนนลอยฟ้าเพราะว่าขับรถขึ้นไปถึงที่นั่น
แล้วมองลงไปจะเห็นวิวที่สวยงามโดยเฉพาะเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ด้วยนะครับ

ส่วนสัปดาห์หน้าเราเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวี
กับรายการเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง